เรามาดูเหตุสลดที่เกิดขึ้นที่จังหวัดสุรินทร์กันก่อน
พ่อ กรอกน้ำน้ำแดงนะผสมกับยาฆ่าแมลง
และให้ลูกซึ่งเป็นลูกชายฝาแฝดวัยกำลังน่ารักเลยนะฮะ
ดื่มและตัวเองก็ดื่มตาม
ปรากฏว่าผู้เป็นพ่อเสียชีวิตในที่เกิดเหตุทันที
ส่วนผู้เป็นลูกฝาแฝดตอนที่ญาติไปพบยังหายใจรวยรินอยู่นะ
คือยังไม่เสียชีวิตทันทีแต่ไปเสียชีวิตที่โรงพยาบาลนะครับ
สาเหตุที่พ่อคนนี้กรอกยาให้ลูกแล้วก็ตัวเองจนเสียชีวิตเนี่ยนะครับ
เกิดจากปัญหาครอบครัวหึงหวงแล้วก็น้อยใจภรรยาที่กลับไปอยู่บ้านแม่นะครับ
เหตุสลดเกิดขึ้นช่วงเช้าเมื่อวานนี้ภายในบ้านพักที่บ้านบักจังตำบลกาบเชิง
ตำรวจเข้าตรวจสอบพบศพของนายสมชายพิมพ์เงินอายุขออภัย สี่สิบห้า ปีนะครับ
สภาพศพนั้นนอนหงายอยู่กับพื้นภายในห้องนอนในลักษณะตาค้างน้ำลายฟูมปาก
ขณะที่ลูกชายฝาแฝดวัยหนึ่งขวบเจ็ดเดือนสองคน
ก็คือน้องนินจาและน้องโชกุลไปเสียชีวิตอยู่ที่โรงพยาบาล
ใกล้กันก็พบขันน้ำเป็นขันเงินเงินผสมน้ำแดง
ซึ่งเป็นน้ำอัดลมผสมกับยากาเน็ตซึ่งเป็นยากำจัดศัตรูพืช
แล้วก็ขวดยาตกอยู่นอกจากนี้ยังพบจดหมายเหล่านี้นะครับ
จดหมายพ่อเขียนไว้หลายข้อ
ติ๊กกับคนที่บ้านไม่ต้องมางานศพพี่กับลูก

ไม่ต้องตามหาเพราะพี่กับลูกจะไปตายที่อื่น

ไม่ต้องมางานศพพี่กับลูกและห้ามแยกพี่กับลูกเวลาทำบุญ
เวลาเผาศพให้เผาพร้อมกับลูก
ไม่ต้องมางานศพพี่กับลูกเพราะพี่ไม่ให้อภัยติ๊ก
งานศพพี่กับลูกจะต้องทำที่เดียวกันห้ามแยกเด็ดขาด
งานศพพี่กับลูกไม่ต้องมาช่วยอะไร
และข้อเจ็ดย้ำอีกครั้งไม่ต้องมาไม่ต้องมาหาไม่ต้องมาตาม
ถึงหาก็ไม่เจอไปตายที่อื่นไม่ใช่ที่บ้านนะครับ
นี่แหละครับก็เป็นจดหมายหนึ่งฉบับเขียนไว้นะครับถึงติ๊ก
ถ้าเห็นข้อความนี้แสดงว่าพี่กับลูกได้ตัดสินใจลาโลกนี้ไปแล้ว
ไม่ต้องตามหาแต่ขอให้ติ๊กทำตามนี้เจ็ดข้อนะครับ
ก็ญาติพี่น้องและเพื่อนบ้านก็มามุงดูขณะที่เจ้าหน้าที่
มารับศพมาเก็บศพของผู้ชายคนนี้ที่บ้านด้วยความเศร้าสลดนะครับ
เพราะว่าตัวเด็กแฝดเจ้าหน้าที่รีบนำตัวส่งโรงพยาบาลไปก่อนหน้านี้แล้ว
ขณะที่นางสาวจีราพรโสรจันทร์อายุ ยี่สิบ ปีภรรยาผู้ตาย
ซึ่งเป็นผู้ที่มาพบศพคนแรกร้องไห้เป็นลมล้มฟุบเลยนะครับ
หลังจากที่เดินทางมาจากบ้านพ่อของตัวเองเพื่อมาดูลูกแต่เช้า
เนื่องจากบอกว่าทั้งคืนโทรหาสามีไม่ติดนะครับ
โทรตั้งแต่วันพระสบดีแล้วหลังจากที่ทะเลาะกัน
ก่อนที่จะตัดสินใจมาที่บ้านหลังนี้ มาส่องดูทางหน้าต่างนะ
พบเด็กนอนนิ่งอยู่ในบ้านสองคน
ผู้เป็นสามีก็นอนนิ่งอยู่ในบ้านสองคน
ร้องไห้โวยวายเสียงดังจนเพื่อนบ้านต้องมาดู

เข้าไปในบ้านได้นะครับก็พบว่า
ตัวสามีเป็นศพไปแล้วนะครับ
ส่วนตัวลูกหายใจรวยลินก็รีบนำตัวส่งโรงพยาบาล
ด้านของนางออนอนงพิมพ์เงินพี่สาวผู้ตาย
เปิดเผยถึงสาเหตุการฆ่าตัวตายของน้องชายว่า
น้องชายมีปัญหาทะเลาะกับภรรยา
เรื่องที่น้องชายเอารถยนต์ของพ่อตาไปจำนำ
เนื่องจากน้องชายติดการพนัน
ภรรยาขอแยกกันอยู่นะครับแล้วก็พาลูกชายฝาแฝดไปอยู่ด้วย
แต่จากนั้นน้องชายของเธอไปรับลูกชายฝาแฝดกลับมาอยู่ที่บ้าน
เมื่อคืนวันพุธและวันพระสบดี
น้องชายก็บอกว่าจะเอาลูกไปส่งให้ภรรยา
แต่สักพักก็เห็นน้องชายกลับมาที่บ้านพร้อมลูก
ตอนนั้นก็คิดว่าสามีคือน้องชายเนี่ยนะ
กับภรรยาเขาทะเลาะกันก็คงจะหอบลูกมาที่บ้านอีกครั้งนะครับ
แต่ว่าตอนนั้นก็ไม่ได้สังเกตอะไรไม่ได้เอกใจอะไร
เห็นน้องชายไปซื้อน้ำแดงมาพร้อมกับมาขอยืมกระติกน้ำที่บ้าน
โดยไม่มีอาการผิดสังเกตใดว่าน้องชายจะน้อยใจ
ถึงกับฆ่าตัวตายพร้อมกับลูกชายฝาแฝดทั้งสองคนนะครับ
เรื่องนี้ทางพี่สาวของผู้ตายก็บอกเสียใจเหมือนกัน
เพราะว่าหลานสาวขออภัยหลานฝาแฝดอยู่ในวัยที่น่ารักเลย

สำหรับศพทั้งสามคนจากการชนะสูตรไม่พบร่องรอยการต่อสู้

ตอนที่เจ้าหน้าที่ไปพบสาเหตุเนื่องจากดื่มยาฆ่าแมลงผสมน้ำแดง
ซึ่งญาติก็ไม่ติดใจสาเหตุการเสียชีวิตนะครับ
มอบศพของลูกชายฝาแฝดทั้งสองคน
ให้กับนางสาวจีราพรผู้เป็นแม่
ประกอบพิธีทางศาสนาที่บ้านในอำเภอสังขะ
ส่วนศพของนายสมชายได้ตั้งบำเพ็ญกุศลไว้

โดยมีชาวบ้านทยอยเดินทางมาร่วมงานศพ
ด้วยบรรยากาศที่เศร้าสลดนะครับ